ดูข่าวใจดีกันก่อน เลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ใจดีครับ
เป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะนำของเล่นจากต่างประเทศ
รวมทั้งเครื่องนอนที่ทำจากยางพารามูลค่ารวมหนึ่งล้านบาทนะคะ
เป็นผู้ใหญ่ใจดีนำไปมอบให้ที่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทย
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ

บดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นประธานรับมอบสนามเด็กเล่นและเครื่องนอน
ที่ทำจากยางพารา มูลค่ากว่า หนึ่ง ล้าน บาทค่ะ แล้วมัน ก็วิธีปฏิบัติของเรา ก็
จากนายบัวสอนประชามอนซึ่งเป็นประธานบริษัทอินโนเวิลกรุ๊ป
และร้อยเอกรัชตะพิสิทธบรรณกรเป็นประธานบริษัทสกายวิวแอร์เวย์จำกัดค่ะ
โดยมีเด็กจากสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี

โชว์การออกกำลังกายเป็นการต้อนรับเครื่องเล่นใหม่ของพวกเขาด้วยนะคะ
ซึ่งผู้ปกครองสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทบอกว่ารู้สึกดีใจ
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแทนเด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์แห่งนี้
สำหรับเครื่องเล่นที่ได้รับมอบปกติแล้ว
เครื่องเล่นแบบนี้เด็กมีโอกาสได้เล่นก็ต่อเมื่อวันเด็กแห่งชาติเท่านั้นนะคะ
แต่วันนี้เด็กเหล่านี้ไม่ต้องรอคอยให้ถึงวันเด็กอีกต่อไป
เพราะว่าวันเด็กมีหนึ่งวันในหนึ่งปี
สามารถเล่นเครื่องเล่นและออกกำลังกายได้ทุกวันค่ะ
สำหรับสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไทปัจจุบัน
มีเด็กแรกเกิดถึงอายุหกขวบทั้งชายและก็หญิงรวมทั้งหมดนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
คนสนุกสนานกันไปเลยนะคะ ง่วงหลุดลูก
แบ่งเป็นชายนะคะสองร้อยหกคนและเป็นหญิงหนึ่งร้อยหกสิบห้าคนค่ะ
ดีใจกันใหญ่เลยได้เล่นเครื่องเล่นสนุกสนานนะคะ